เรื่องกรณีสามเณรค่ะ
ก็ไปหลงคารมเจ้าสำนักสงฆ์ให้มาบวช
พอมาบวชแล้วเนี่ยเจ้าสำนักก็บอกว่าเนี่ยมีเคราะห์นะ
ก็เรียกเข้าไปในห้องเชือด ใช่ ห้องเชือดเลย เพราะว่าเข้าไปก่อน สะเดาะเคราะห์ ใช้คำว่าห้องเชือด
หลูบไลค์เจอลวนลามเจอสไลด์หนอน
ตอนนี้ทางด้านแม่ของสามเณรจะแจ้งความดำเนินคดี
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะคะทางด้านเจ้าคณะเนี่ยก็ถูกแจ้งความกระทำอนาจารย์
ลาศิกขาแล้วนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็ปฏิเสธข้อหาล่วงละเมิดทางเพศสามเณรค่ะ
นี่ค่ะผู้สื่อข่าวของเราคุณกิติศักดิ์เนี่ยนะคะ
ก็ไปสอบถามไปพูดคุยกับทางด้านหนึ่งในสามเณรผู้เสียหาย
ที่ถูกพระวุฒิวรเชษโถหรือว่าที่ชาวบ้านเขาเรียกกันพระอาจารย์ดำ
ซึ่งเป็นเจ้าสำนักสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมในอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย

ก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าแม่พามาบวชแล้วก็พามาอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมนี้
ตั้งแต่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา

แล้วก็มีเพื่อนสามเณรอีกรวมแล้วทั้งหมดคือสี่รูป
และต่อมาเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน
พระวุฒิก็เรียกให้เข้าไปในเต็นต์นอน

แล้วก็บอกให้สามเณรถอดจีวรออก
หลังจากนั้นพระวุฒิก็ล่วงละเมิดจนสำเร็จความใคร่อะค่ะ
แล้วกำชับด้วยนะว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร
ไม่งั้นจะมีอันเป็นไป
เออบอกกับ แช่งเลยบอกแบบนี้เลยนะคะ แล้วพอมารอบสอง แช่งเลยเหรอคะ
สามเณรก็โดนอีกคุณผู้ชม

กันยายนพระวุฒิก็เรียกมาทำพิธีอีกค่ะ
บอกว่าจะสะดอกเคราะห์อีกมีเคราะห์

สามเณรก็บอกว่าไม่กล้าที่จะขัดขืน
เพราะว่ากลัวพระวุฒิจะทำร้าย

แต่ท้ายที่สุดแล้วสามเณรบอกว่า
บอกเพื่อนนะคะให้ไปขอยืมโทรศัพท์มือถือ

บอกแม่ว่าไม่อยากบวชที่นี่แล้ว

แล้วก็เล่าให้แม่ฟังว่าโดนยังไงบ้าง
เดี๋ยวฟังสามเณรผู้เสียหายหน่อยนะคะ
ครับแล้วทีนี้ เริ่มว่าอยู่ไม่ได้แล้วทีนี้เริ่มมาเล่า มาเล่าให้น้องฟังน้องก็บอกว่าโดนเหมือนกัน ใครที่เป็นคนทำเราครับผม พระอาจารย์ครับ เขาได้แบบข่มขู่อะไรขู่เข็นเราไหม มีแต่บอกว่าอย่าไปบอกใครแบบนี้ครับแบบว่าให้สัจจะอะไร
ประมาณนี้ถ้าผิดสัจจะมาก็แบบว่าจะมีอะไรประมาณนี้ครับ มีอะไรครับยังไง แบบว่าร่วงก็เกิดอุบัติเหตุฟ้าผ่าอะไรประมาณนี้ครับ คือบอกว่า
ต้องมีสัจจะยังจะกล้าถามหาสัจจะอีกเหรอคะ นั่นสิฮะโอ้โหทำไมเป็นแบบนี้นะฮะ

รู้สึกกับพระวุฒิเนี่ยเขาบอกว่ารู้จักกันกับพระวุฒิ
เพราะว่าคือญาติแนะนำให้รู้จักกัน
แล้วพระวุฒิเนี่ยก็ดูดวงแม่นมากเออก็เลยเชื่อไงใช่
เธอก็เลยไปหาก็พบว่าพระวุฒิน่าเชื่อถือมาก

ใช่เพราะว่าพระวุฒิบอกว่ามีคนเดินตามมา
บอกแบบนี้คนเดินตามลูกชายมาต้องสะดอกเคราะห์
คือด้วยความที่แม่เชื่ออยู่แล้วว่าพระท่านดูดวงแม่น
แล้วทักว่าลูกมีเคราะห์ก็ต้องไปบวชไง
พระวุฒิจะเป็นคนดูแลให้เอง
กระทั่งลูกติดต่อมาบอกว่าแม่มารับตัวกลับบ้านหน่อยอยู่ไม่ได้แล้ว
ถูกพระวุฒิล่วงละเมิดทางเพศเธอก็ตกใจมาก
ไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้น

ทีนี้แม่ของสามเณรก็บอกด้วยนะคะว่ามีเจ้าคณะตำบลรูปหนึ่งเนี่ย
ติดต่อเธอมาผ่านทางผู้ใหญ่บ้าน

ติดต่อมาขอให้ยอมความไม่เอาเรื่องกับพระวุฒิ

เสร็จไม่พอเจ้าคณะตำบลบอกด้วยว่า

แล้วก็เตือนฝากเตือนไปที่แม่บอกว่า
จะทำอะไรคิดดีนะ

แต่ถามกลับว่าเอาแล้วพระท่านไม่กลัวว่าท่านจะอับอายเหรอ?

นี่ไงคะเพราะว่าทีมข่าวของเราคุณกิติศักดิ์ไปกับคุณแม่ของสามเณรเลย

ไปถึงนะคุณผู้ชมเจอพระวุฒิ
แล้วก็เจอพระสงฆ์รูปอื่นอยู่ในโบสถ์นี้ด้วยค่ะ
ก็มีการลาศิกขากับรองเจ้าคณะจังหวัดเลย
ทีนี้คุณกิติศักดิ์นะเอาไมค์ไปจ่อเลยค่ะ
ไปสอบถามกับนายวุฒิชุมแสง
อันนี้คือลาศิกขานะคะคุณผู้ชม
เป็นชุดขาวแล้วนะแต่ตอนออกมาเนี่ยเอาจีวอนห่มมาแบบนี้
คุณกิติศักดิ์เดินตามค่ะเอาไมค์ถามเลย
พระวุฒิรีบเดินหนีแล้วก็ปฏิเสธนะคะ
บอกว่าไม่ได้ก่อเหตุล่วงละเมิดสามเณร

เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
มันมีสาเหตุมาจากอะไรครับพี่แล้วเราได้

คุณคุณพี่มีอะไรจะชี้แจงไหมครับผม
ไปคุยกันที่อื่นเพราะงั้นก็เดี๋ยวก็ให้

แล้วข้อมูลตรงนี้เนรเอามาจากไหนครับผม
นี่เนี่ยพยานทำไมคุณไม่ถามพยาน

แล้วทำไมเราถึงจะต้องศึกครับผม

พอผมถึงบอกว่าเราค่อยไปว่ากันอีกที
สาเหตุที่ต้องศึกเพราะว่ามีพ่อเป็นพระพุทธเจ้า

คือถ้าจำได้เนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีคดี

ที่มีกรณีเรื่องของไปข่มขืนเด็กสาว

หลายคนก็ถามเหมือนกันว่าไม่ได้ทำแล้วทำไมต้องศึก
เหมือนเหตุการณ์นี้ที่บอกว่าท่านไม่ได้ทำ
เขาบอกว่าไม่อยากให้พุทธศาสนาเสื่อมเสีย

แต่ทีนี้คุณผู้ชมคือเราก็พยายามสอบถาม
ได้ข้อมูลมาแล้วก็ปล่อยเสียงให้คุณผู้ชมได้ฟัง
อีกฝากฝั่งหนึ่งก็คือด้านหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดเลย
อันนี้จะต้องมาดูเรื่องสภาพจิตใจของสามเณร

พอประเมินสภาพจิตใจของสามเณรแล้วเนี่ย

โดยหลังจากที่สามเณรศึกจะให้กลับไปอยู่กับครอบครัวก่อน
แล้วก็จะส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปเยียวยาจิตใจ
กว่าสภาพจิตใจจะกลับมาปกติเหมือนเดิม

พันตำรวจโทบุญชูมีศรีรองผู้กำกับการสอบสวนสพโคกงาม
ก็บอกนะคะว่าระหว่างนี้ก็คืออยู่ระหว่างการสอบปากคำผู้ปกครองของสามเณร
ส่วนทางสามเณรจะต้องใช้เจ้าหน้าที่สหวิชาชีพมาสอบปากคำ
เพราะว่าก็ยังเป็นเยาวชนอยู่เลยค่ะ สิบเจ็ด สิบแปด กันนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
ถ้าพบว่ามีมูลความผิดจะเตรียมแจ้งข้อกล่าวหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น
โดยใช้กำลังประทุษร้าย ข้อหากระทำอนาจารแก่บุคคลอายุไม่เกิน สิบแปด ปี
แต่ไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปีต่อไปนะคะ